แต่ว่าตอนนี้เขามีการเปิดเป็นพื้นที่ใหม่เป็นโซนใหม่ให้ไปถ่ายรูปนะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
ที่เอาใจคนชอบเซลฟี่โดยเฉพาะ
ได้เวลาแล้วไปผจญภัยดินแดนในฝันกันค่ะ
เพราะว่าที่นี่นะคะจะมีมุมสวยๆ ในบรรยากาศแปลกตาให้เราเลือกเซลฟี่กันเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวจะขอลองนั่งบนรถฟักทองยักษ์คันนี้นะคะ
จะลองสมมุติตัวเองว่าเป็นเจ้าหญิง ท่องไปในดินแดนมหัศจรรย์สักหน่อยค่ะ

บ้านหลังน้อยกระทัดรัดปกคลุมไปด้วยแมกไม้สีเขียวขจี

ที่นี่คือหมู่บ้านฮอบบิทที่ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ชื่อดัง
มุมนี้สวยมากลองเข้าไปนั่งตรงประตูหน้าบ้าน
กล้องขึ้นมากดแชะเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเทพนิยายจริงค่ะ
หากได้ยินเสียงขู่คำรามดังออกมาจากภายในถ้ำแบบนี้
แสดงว่ามาถึงถ้ำมังกรแล้ว

นานนอนเฝ้าสมบัติพร้อมจะต่อสู้ทุกเมื่อหากใครเข้าไปใกล้
หนีไปกดชัตเตอร์หามุม action เก๋ๆที่ปราสาทตีลังกากันดีกว่า

ก็เป็นภาพของกรีกโรมันนะคะมีการสู้รบกัน
แล้วก็มีแบบเป็นระเบียงมีเสาให้เราปีนให้แล้วก็แบบตีรังกาค่ะ
มีหลายๆช็อตให้ถ่ายค่ะ แล้วก็ สามารถเอาไปอวดเพื่อนได้อะค่ะ
หวานแหววไปกับแคนดี้เฮาวส์หรือบ้านขนมสีสดใส
ราวกับสร้างมาจากขนมจริงภายในบ้านตกแต่งเป็นขนมขนาดใหญ่หลายชนิด
มีมุมโต๊ะจิบน้ำชาสุดฟิน
เดินออกมาอีกนิดจะเจอกระท่อมเนยแข็งซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ตกแต่งประดับประดาด้วยผักผลไม้นานาชนิดค่ะ
มาเดินเที่ยวเล่นที่โฟโตเปียแล้ว อย่าลืมส่งภาพสวยๆ
เข้าประกวดกับโครงการคว้ากล้องท่องโฟโตเปีย
ชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสนบาทด้วยนะคะ หมดเขต ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
เดินเที่ยวเล่นมาสักพักท้องเริ่มร้อง

ครั้งนี้ขอสั่งเมนูง่ายเน้นกินอิ่ม
จัดไปกับข้าวหน้าเป็ดส้มตำแซ่บกับไก่ทอดกรอบ
ลาบหมูปิดท้ายด้วยข้าวหมกไก่
อาหารอร่อยท่ามกลางบรรยากาศสวนสนุก

เปลี่ยนชุดเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายเรียบร้อย
วิ่งไปท้าความหนาวสุดขั้วลบสี่องศาเซลเซียส
ไฮไลท์อยู่ที่เนินสไลเดอร์หิมะขนาดยักษ์
ที่ต้องนั่งแผ่นกระดานสไลด์ลงมา
ปิดท้ายด้วยเครื่องเล่นสุดโหดทอนาโด
อุ้ยทำใจอยู่นานเลยล่ะค่ะ
เริ่มแล้ว พายุแห่งความสนุก
ที่พาลอยหมุนเคว้งคว้างกลางอากาศ
เสมือนถูกดูดเข้าไปอยู่ในใจกลางพายุทอร์นาโด
นาทีช่างยาวนานหวาดเสียว
แต่ก็สนุกไม่รู้ลืม